คุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูข่าวต่อไปนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังเพลงเพลงหนึ่งก่อน
จะได้นึกออกว่าอ๋อเขาร้องเพลงนี้เหรอ
เป็นศิลปินที่เคยโด่งดัง บางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเขาร้องเพลงนี้ขึ้นมา

ที่ฟ้าสร้างเธอให้เธอสร้างฉันขึ้นมา ให้ร่างกายของฉันได้มาค้นพบสิ่งที่เรียกว่าหัวใจขอบใจที่มารักกันให้ฉันเพิ่งได้รักใคร ก็ไม่เคยนึกฝันว่าชีวิตฉัน จะได้เข้าใจ
พอเปิดมาอ๋อคุณอา ธามร้องเอาไว้ ได้ยิน ใช่ได้ยินเพลงแล้วก็คุ้นหูมาก
สิ่งที่เรียกว่าหัวใจนะผลงานเพลงของคุณนาธานโอมาน
ยุคดังยุคห้ายุคเก้าศูนย์นะคะ ค่ะ พวกเราเนี่ยทันทันเลยแหละ
คนสามสิบอัพเนี่ยดิฉันว่าคุ้นเคยกับคุณนาธานโอมานนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาก็มีข่าวในหน้าข่าวตลอดเวลานะคะ
มีเรื่องของการไปช่วยเหลือคนด้วยก็มีนะคะมีเรื่องที่เป็นผลทางลบก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดเป็นข่าวสลดเพราะว่าก็เสียชีวิตไปด้วยวัย สี่สิบสี่ ปีนะคะ
ที่โรงพยาบาลในสมุทรสาครสาเหตุก็มาจากโรคโลหิตจางค่ะแล้วก็ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับวงการเพลงแล้วก็วงการบันเทิงบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะว่าไปเนี่ยก็ถือว่าไม่มีใครได้เคยทราบมาก่อนเลย
เกี่ยวกับอาการป่วยของคุณนาธานโอมานมาก่อน
ไม่นานมานี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีค่ายหนังเพิ่งจะติดต่อนาธานไปเองนะคะ
เตรียมจะเอาชีวิตของเขาเนี่ยที่ตกเป็นข่าวเฉาก่อนหน้านี้
ที่ได้รับฉายาเลยตอนนั้นว่าจอมลวงโลกเนี่ย
จะนำชีวิตของเขาไปสร้างเป็นภาพยนตร์
ยังมีการเคลื่อนร่างของนาธานโอมานออกจากโรงพยาบาลสมุทรสาครด้วยนะคะ
ไปยังมัสยิดค่ะอัน อันอิสติกอมะที่เขตทุ่งครุในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ
กรุงเทพมหานครนี่แหละเพื่อที่จะประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลาม
โดยเจ้าหน้าที่มัสยิดก็นำร่างของนาธานโอมานเนี่ย
ไปทำพิธีอาบน้ำมายัดหรือว่าพิธีอาบน้ำศพ
ก่อนที่จะบรรจุร่างลงไปในหีบแล้วก็นำไปละหมาด
ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปฝังที่กูโบ โดยทางนายไพบูลย์บุตรเลียบพี่ชายคนสนิทนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกับนาธานในช่วงชีวิตสุดท้ายเนี่ย มีการโพสต์ข้อความสุดอาลัย
รวมไปถึงเผยภาพสุดท้ายของนาธานโอมานกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ซึ่งเป็นภาพที่นอนสวมเครื่องช่วยหายใจแล้วก็นอนอยู่บนเตียง
ก่อนจะเสียชีวิตแค่วันเดียวภาพนี้นะคะ
นายไพบูลย์ยังให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะว่าสามเดือนก่อน
นาธานเนี่ยเกิดอาการป่วยก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล
เพราะกลัวว่าจะติดโควิดสิบเก้า แต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นนะคะ
พบว่าเป็นโรคโลหิตจางก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่พักใหญ่
กระทั่งหายดีก็กลับมาอยู่บ้าน
จนวันอังคารที่ผ่านมาก็เข้ารับการรักษาตัวอีกครั้ง
คืนก่อนเสียชีวิตนาธานไลน์มาบอกค่ะว่าเหนื่อย
ก่อนที่หมอจะโทรศัพท์ให้ญาติเนี่ยมาที่โรงพยาบาลตามญาติมา
แต่ก็ไม่ทันการนะคะนาธานเสียชีวิตไปแล้ว
แพทย์ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือด นะคะ เป็นพี่ ดีกว่าไหมเป็นพี่ดีกว่าแล้วก็ผมเลือกที่จะ พี่ เอ่อเวรกรรมมันตามเขาแหละบอกเรื่องอะไรเขาบอกว่า เขาเราเขาก็ร้องไห้คือวันนั้นก็เข้ามา
แล้วก็มี เอ่อมีลางบอกเหตุว่า เนี่ยถ้าเขาไม่อยู่แล้วนะพี่นะขออโหสิกรรมให้คนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นด้วยมานั่งแล้วขอโทษเนี่ยบ่อยมาก เฮ้ยปีหน้าเนี่ย จากสิบครั้งเนี่ยมึงลดเหลือเก้าครั้งนะ
คือพยายามลดทุกปีเนี่ยให้คำขอโทษมันน้อยที่สุด
แสดงว่าเราทำความเราโกหกหรือทำความไม่ดีเนี่ยน้อยลง
เมื่อคืนเขาไลน์มาเขาบอกเขาเหนื่อย
พอเช้าทางทีมแพทย์ก็โทรมาบอกว่าให้ตามญาตินิดนึง
เพราะว่าอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่สำคัญ
พอดีผมไปประมาณสักเก้าโมงครึ่งน้องก็ไปประมาณเก้าโมงสามสิบห้านาที
อย่างที่คุณภัยบุญได้บอกว่าคุณทานเขาเขารู้แล้ว

ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะอโหสิกรรมให้เขาแหละ

ค่ะ สำหรับคุณนาธานโอมานหรือว่าคุณสุทันโอมานันเนี่ยนะคะ
ประวัติก็คือเกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
เข้าวงการบันเทิงเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยการเป็นนักร้องสังกัด อาร์ เอส
แล้วก็เริ่มรู้จักมากขึ้นหลังจากเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์รอดชีวิตจากภัยพิบัติสึนามิ
ซึ่งผลงานเพลงก็เป็นที่รู้จักด้วยอย่างที่เราได้ฟังไปเมื่อต้นรายการ
ทั้งนี้นาธานเคยตกเป็นข่าวกรณีพิพาทเมื่อกลางปี สองพัน
กับประเด็นที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง
แต่ว่าภายหลังกลับไม่มีสิ่งที่ยืนยันนะคะว่าเจ้าตัวได้แสดงภาพยนตร์ตามที่กล่าวออกมา
ต่อมาช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นาธานถูกแจ้งความในข้อหาคดีฉ้อโกงหลายครั้ง
ทั้งกับแม่บ้านคนสนิทหุ้นส่วนร้านอาหาร
ถูกกล่าวหาว่าหลอกเอาเงินน้าของปุ๊กกี้ปริศนา
จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้องโทษจำคุก สิบ เดือน
ทางนี้เจ้าตัวก็ยังได้เปิดบริษัทนำทัวร์เที่ยวประเทศเนปาลด้วยนะคะ
แล้วก็ออกผลงานเขียนหนังสือผมมันเด็กหลังเขาวงเล็บพิมาลัย

แล้วก็โลกนี้ไม่เหงาแล้วและนาธานยังเคยมีข่าวว่าจะแต่งงานกับเศรษฐีปากใต้
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ออกมาบอกว่าเลิกแล้ว
หลังจากนั้นข่าวคราวของเจ้าตัวก็เงียบหายไปนะคะ
จนกระทั่งมาทราบอีกทีก็เนี่ยค่ะเสียชีวิตไปแล้ว
ก็อยากให้จดจำผลงานที่เขาเคยได้ทำไว้แล้วก็เป็นที่จดจำมากกว่านะคะ
เสียใจกับครอบครัวคุณนาธานด้วยนะครับ